ไปดูที่ความคืบหน้าของอุบัติเหตุนะฮะ
ซึ่งเป็นรถของคณะนักร้องใบปอรัตยาครับ
เป็นนักร้องลูกทุ่งสาวฉายามราชนีรถแห่
ประสบอุบัติเหตุไปชนกับรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านในพื้นที่

ก็เลยต้องพากันไป แสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
ห้างประจักรชัยหายทองคำเจ้าของค่ายเพลงหายทองคำพร้อมด้วย
รัตติยาพลเสนหรือว่าใบปอรัตยาครับ
เป็นนักร้องลูกทุ่งสาวกำลังมีผลงานเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับ
ซึ่งตอนนี้เธอเองก็บาดเจ็บนะฮะก็ต้องถอดสายน้ำเกลือออกมาก่อน
แล้วก็ขออนุญาตคุณหมอออกจากโรงพยาบาลมาสักสองชั่วโมงคุณผู้ชม
แล้วก็พาชาวคณะนำพวงหลีดไปคารวะศพของนายบัวลาวิชาชัยอายุหกสิบสามปีคนนี้
เขาเสียชีวิตญาติญาตินำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศล
อยู่ที่บ้านสงเปลือยอำเภอกรรมราศัยจังหวัดกรสิน
มกลางความโศกเศร้าเสียใจของคนในครอบครัวแล้วก็เพื่อนบ้าน
แล้วก็ช่วยกันเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิษฐรรมวันที่สองด้วยนะครับ
ปอเองก็บอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยเธอมากับเพื่อนรวมสี่คน
กำลังเดินทางไปมหาสารคาม กระทั่งไปถึงจุดที่เกิดเหตุจู่ๆคุณลุงบัวลาเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากหมู่บ้านมาตัดหน้ากระทันหันครับ
รถยนต์ของคณะของเธอเบรกไม่ทันก็เฉียวชนจนรถของคุณลุงบัวลาล้ม
แล้วก็ทำให้มีคนเจ็บและเสียชีวิต
ใบปอก็บอกว่า หลังเกิดเหตุเนี่ยเธอกับเพื่อนๆนะฮะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล

วันนี้ก็เลยขออนุญาตคุณหมอออกจากโรงพยาบาลมาก่อนชั่วคราวสองชั่วโมง
จากว่าต้องการจะมาร่วมงานศพแล้วก็ให้กำลังใจครอบครัวของคุณลุงบัวลา
อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ไม่อยากให้มองว่าใครผิดใครถูกแล้วครับ
แต่ว่าสิ่งที่ต้องการจะทำคือต้องดูแล
แล้วก็ให้กำลังใจครอบครัวของผู้เสียชีวิตแล้วก็เยียวยาคนที่มีชีวิตอยู่
ขณะที่นางสำรวยวิชาชัยซึ่งเป็นภรรยาของผู้ตายก็บอกว่าดีใจนะ
ที่ใบปอพร้อมกับคณะเดินทางมาให้กำลังใจแล้วก็มาช่วย
ซึ่งครอบครัวก็จะไม่เรียกร้องอะไร
ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางด้านของใบปอกับค่ายเพลงว่าจะช่วยเหลือครอบครัวของเขาอย่างไรต่อไป
ในเรื่องของการขับรถยังไงก็ต้องระมัดระวังด้วยแล้วกันนะครับ